ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ โอกาสดีในอีกครั้งหนึ่งกับการ
วันนี้ก็ก็ดีใจครับ
แล้วก็น้องก็มาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้มาด้วยมามาดูด้วยกันครับ
ครับ ก็คือเอ่อ เป็นไงบ้างความสัมพันธ์

ก็ลงตัวครับคือจริงแล้วมันมันคือระยะเวลาการเรียนรู้กันครับ
เพียงแต่ว่าโตขึ้นหลายอย่างอะไรอย่างนี้ครับการคบหากันอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีการให้โอกาสในการเรียนรู้กันเยอะขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับผม

หญิงหญิงแล้วครับเป็นไงความรู้สึกกับที่ ค่ะก็จ

อย่างที่หนูเคยบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า

ก็ต้องเข้าใจกันแล้วก็เหมือนแบบพัฒนาไปเรื่อย
มันไม่มีอะไรที่มันดีไปทุกวัน
มันก็มีวัน ที่แย่บ้างทะเลาะกัน บ้าง แต่ก็ใช่ ใช่ ครับ

ถ้าเรา ไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดศึกษากันมันก็ยังแบบไปด้วยกันได้ใช่ครับ

พี่เขาแบบสร้างความประทับใจหรือความจริงใจให้เราได้รู้สึก

ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
ว่าเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่สุภาพบุรุษ

เหมือนแบบอย่างมีหลาย ๆ คนที่เข้ามา
แต่คือเขาก็ถ้าบอกว่าเป็นเป็นพระเอกก็จะแบบ
ก็จะแบบเหมือนไม่เปิดอะค่ะ
เหมือนแบบว่าเราคุยกันแต่ว่า

แต่เขาคือเข้ามาแล้วคือเขาแสดงความจริงใจด้วยกันด้วยการที่
โอเคจีบก็คือบอกว่าจีบนะไม่ได้ ปิดคนอื่นเนี้ยครับ

คือทุกวันนี้หญิงก็ยอมรับแล้วว่าเออเขาเป็นแฟนเราเรียกใช้คำว่าแฟนได้แล้วเนาะ แล้วแต่พี่นะครับ ค่ะ

ครับผม เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า

ถ้าจะบอกว่าเป็นตุมตามหญิงก็เขียนตุมตามหญิงไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
จะได้รู้กันว่ามันจริง ๆ แล้วเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้น
กับกับบุคคลที่บ่งชี้ไปเนี่ยมัน

แล้วมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่านี่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้การวิเคราะห์สำหรับตัวผมนะฮะ

คือผมก็ไม่ได้อยากจะออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองอะไร
เพราะว่าจริงแล้วผมแทบไม่อยากจะพูดถึงเรื่องประเด็นนี้
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่

ใครเขียนใต้เตียงดาราคือใครอะไรอย่างนี้

มัน ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วว่า

ซึ่ง ขอร้องครับ
คือด่าผมได้นะ

ที่แบบว่าจะบอกว่าผมแบบแย่หรือไม่ดี

อย่าคิดว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้ชีวิตผมพัง

น้องไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ชีวิตผมจะพัง

ครับ ไม่จริง ๆ ก็ไม่ได้ฟังนะ

อย่างหนูเองก็มีละคร คือผู้ใหญ่ก็น่ารักครับ

ก็มีธุรกิจของตัวเองอีกสองสาม อันที่จะต้องทำอยู่ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ แบรนด์เสื้อผ้ากับพี่เอส
แล้วก็เดี๋ยวมีเครื่องสำอางของตัวเองค่ะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำกับพี่เชนามาโดอีก
คือจะบอกว่าไม่มีงานก็ ก็แล้วแต่คนคนม
ละกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเราก็รู้ ตูมตามงงไหมด้วยความที่ทำไมเขาถึงคิดว่าเป็นเรา เอ่อ

คือถ้าด้วยอักษรย่อผมยังเคยคิดผมยังคิดเลยว่าเป็นตัวผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แค่ชื่อนะแค่แค่ชื่อนะแต่ไอ้ข้อมูลข้างในผมผมว่ามันไม่ มันไม่ได้มีอะไรอะครับ

มันขัดแย้งกับความจริงมากเลยอะไรอย่างนี้ครับ

ผมเป็นคนที่ทำงานผมผมไม่ใช่พระเอกด้วย

เพราะฉะนั้นแล้วผมยืนยันจุดยืนของผมตรงนี้ว่า

ถึงแม้บางงานมันอาจจะไม่ได้แบบ

แต่ผมก็ยังทำงานเพราะผมคือคนทำงานครับ
เพราะฉะนั้นแล้วจะบอกว่าไม่มีงานก็ไม่ใช่

ผมไม่ได้เอาผู้หญิงไปเข้าซีนเวลาเล่นละครด้วยครับ

ผมเรียนแต่เพียงแต่ว่าเราทำงานเจ็ดวันเลยครับ
ผมก็ต้องแบ่งเวลามันมันก็ต้องมันมี step ของมัน
ซึ่งมันก็ปีสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยครับ

ผมจะค่อยทยอยส่งงานหรือว่าเรียนอะไรอย่างนี้
ไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเรียนนิเทศครับ
การที่ผมจะประสบประสบความสำเร็จในการเรียนมาแล้วทำงานเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ปลายทางแล้วตอนนี้
เราก็เลยรู้สึกว่ามันเหลือแค่การกลับไปเรียน
เพื่อให้ได้ใบปริญญาให้พ่อแม่แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็บอกพ่อกับแม่ว่า
รอหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังทำอยู่
บางทีก็แบบมัน มันไม่ไม่เกี่ยวครับ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าผมติดผู้หญิงผมอย่างที่ผมไม่เกี่ยวเลย
ก็ยังบอกว่าเออก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมัน

คือคนข้างนอกที่ไม่รู้ก็อาจจะแบบว่าไม่เห็นไปเรียนเลย
แต่จริงๆคือแบบว่าเขาก็ทำงานส่งตามงาน

ซีเรียสไหมจริง ๆ ตอนเห็นข่าวก็แบบเอ๊ะ
หัวข่าวคือมันก็คิดได้ว่าเป็นเรา
คือจะมีสักกี่คนที่เป็นแบบ
เวทีจากเวทีการประกวด น้องมายมกคือแบบ
แต่คือพอคุยกันแล้วคือมันไม่มีอะไรที่มันแบบ
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเขียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุยกันแล้วก็เลยเออโอเคสบายใจมากกว่าที่ได้คุยกันแล้ว
แล้วมันก็ปล่อยเขาไปเถอะแล้วแต่คุณ
จะมองอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวที่บ้านว่าไงบ้าง เออ feedback ที่มันเข้ามามีคนเข้ามาหา เอ่อ
จริงก็มีครับมีที่บ้านก็เป็นห่วง
แต่เพียงแต่สุดท้ายแล้วที่บ้านเขาก็ไม่ได้อะไรมาก
เพราะเขารู้จักผมอยู่แล้วรู้จักน้องดีอยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามันเราชัดเจนนะครับเราอยู่กับอยู่กับความเป็นจริงมากๆ
คุณพ่อคุณแม่รับรู้ตลอดว่าเราไปไหนมาไหนเราไป เที่ยวไปทำอะไรนี่
คุณพ่อคุณแม่รู้รับรู้ ตลอด ครับ ใช่ เอา ง่ายๆ ว่าจะทำอะไรปรึกษาพ่อแม่ตลอด
ไม่ได้ตัดสินกันเองอย่างจะไปไหนมาไหนก็จะต้องขอแบบทั้งสองฝ่ายก่อนว่า ใช่
เราจะไปที่นี่นะโอเคไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ใช่
คือทุกอย่างอยู่ในการดูแลของ ใช่ ของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วครับ โอเคขอบคุณค่ะก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายภาพ ครับ